เขาบอกว่ามันเหลืออดจริงทนไม่ไหว

เห็นใจน้องเขามากเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสิบห้าสิบหกนะคะ
ถูกจับถอดเสื้อผ้าแล้วก็ถูกรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วคนที่รุมทำร้ายเนี่ยนะเหมือนยุส่งกัน
ยุให้ทำร้ายแล้วก็หัวเราะเยาะอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วก็จะเล่าที่มาที่ไปเพิ่มเติมนะคะ
เขาก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะครับมีข้อความในลักษณะที่ว่ามันเกินไปไหม
บเขาอย่างเดียวไม่พอยังไปแก้ผ้าเขาด้วยสงสารเขาบ้างไหม
คนเราก็มีพ่อมีแม่เนี่ยนะคะแล้วก็บอกด้วยว่า
ทุกคนในคลิปเนี่ยอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี น้องที่ถูกทำ
ร้ายสติไม่ค่อยสมประกอบด้วยก็เลยไม่กล้าแจ้งความฝ่าย
ที่ทำร้ายอ้างว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นนานแล้วเคลียร์
กันจบแล้วแต่ความจริงน้องผู้หญิงคนนี้ยังโดนทำร้าย
ร่างกายอยู่แล้วน้องเขาก็ไม่ได้มีพ่อมีแม่ทำงานหา
เงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง คนโพสต์เขาให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะ
ครับโพสต์นี้ก็ถูกแชร์ไปเยอะอะคนก็แสดงความคิดเห็นกัน
เยอะมากแล้วก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรอืมในโพสต์เนี้ยค่ะ
บอกว่า คนที่โดนทำร้ายเพราะว่าไปติดเงินกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ห้าร้อยบาทค่ะอืมพอไม่มีเงินจ่าย
ถูกบังคับให้ขายตัวเพื่อแลกเงิน แต่เด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายไม่ยอมทำ
แล้วเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการล่อลวง
น้องผู้หญิงคนนี้ไปรุมทำร้ายแถวแถวรามอินทราครับ
แล้วก็เหมือนกับโดนทำร้ายเรื่อยมาเป็นสิบครั้ง
นี่เขาก็มีแชทที่เขาได้คุยกับเพื่อนของน้อง
เหมือนกับเพื่อนของน้องเขาก็ส่งคลิปแล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่า
เพื่อนของเขาอะถูกกระทำอะไรบ้าง ใช่เขาบอกว่ามีเพื่อนส่งคลิปนี้มาให้ค่ะ
นี่เห็นไหม แล้วเขาก็บอกเห็นแล้วมันรับไม่ได้
เด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาอายุสิบหกนะคะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอดอนเมืองแล้ว
แล้วเธอก็หนีไปแล้วไปอยู่ที่บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าคลิปนี้เกิดขึ้นมาสามเดือนก่อนค่ะ
ตัวเธอเนี่ยได้รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุเพราะเพื่อนแนะนำให้รู้จักอีกที
เธอก็เลยย้ายไปอยู่ด้วยเพราะว่าอยากจะทำงาน
กลุ่มนี้กลุ่มที่ก่อเหตุเขาอ้างว่าเดี๋ยวหางานให้ทำไง
ก็เลยไปอยู่กับเขา ก็เลยไปอยู่กับเขาอยากทำงานหาเงินค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะเพื่อนกลุ่มเนี้ยไม่ได้บอก
ไอ้งานที่จะหาให้อะมันงานอะไร เพราะว่ารู้สึกเพื่อนของเธอจะบอกว่า
พ่อกับแม่เธอเสียชีวิตหมดใช่ไหมแล้วเธอ อยู่กับแม่เลี้ยงใช่เธออยู่กับแม่เลี้ยง
แล้วก็เลยอยากหางานทำ เธอก็เลยบอกว่าอยากจะหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง
เลี้ยงครอบครัวด้วยเธออยู่กับแม่เลี้ยงก็เลยตกลงว่าไปทำงานด้วย
แต่ทีนี้สุดท้ายมารู้ทีหลังว่างานที่ว่านี้คืออะไรรู้ไหม อะไรฮะ
งานขายบริการ เธอบอกพอเธอรู้เธอขอถอนตัวเลย โอ้โห
แต่อีกฝ่ายนึงกลับข่มขู่ค่ะว่าถ้าถอนตัวโดนทำร้ายแน่ เธอก็เลยถูกบังคับให้ขายบริการนะคะ
คือตกลงต้องขายบริการตกลงเธอต้องยอมพยายามจะหนีออกมาหลายครั้งแล้ว
แต่แก๊งนี้ ก็จับได้ แล้วก็จับเธอไปทำร้ายร่างกาย อืม
โดนทำร้ายร่างกายรวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดครั้งค่ะ
โดนแบบในคลิปเนี่ยเหรอ โอ้โห ใช่ค่ะ
ผู้ชายที่เป็นกะเทยอะค่ะพี่มาเตะหน้าแล้วดาวิ้งเลย
ก็ลากกระชากกันเลยแล้วก็ลุมเลยพี่และอีกสักพักมันก็ตบกันเสร็จมั้ง
หนูยังไม่ได้โดนแก้ผ้าสักพักผู้ชายมีคนเตะหน้าหนูกำเดาไหล
ปากแตกเลยแล้วก็ อันนี้ คือว่า แล้วมันก็จับหนูถอดเสื้อหมด
เขากลัวว่าพี่รุ่นพี่เขาจะไปจี้จับพวกเขาที่เขาแบบว่า
ส่งเด็กอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วเราอะแล้วเราอะเป็นเป็น
เป็นเด็กเราหนึ่งในนั้นไหมหรือว่าเขาบังคับให้เราเป็นคนขายด้วย
เขาบังคับให้หนูเป็นคนขายด้วย ถ้าหนูไม่ทำหนูก็โดน
ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรพอหนูไปหนูก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะ
ไม่ทำแล้วเขาบอกเขาไม่ทำเขาก็จะตบเคยทำไม่กี่รอบแล้ว
ก็เลิกทำเลยตอนที่หนีออกมา อืม แต่ว่าพอหนีออกมาเราก็ยังโดนอีก
ใช่ค่ะโดนเรื่อยเลย หนีไปอยู่ตรงไหนมันก็ตามตามไปเรื่อย
อืม ตัวเด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็บอกว่าตอนนี้ แม่เลี้ยงที่เลี้ยงเธอมาก็รู้เรื่องแล้วนะคะ
ครับก็พาเธอไปแจ้งความแต่เธอก็กลัวไงคะ
กลัวว่าจะถูกทำร้ายอีกเธอบอกว่าคือเธอยอมทนทำงานไปเรื่อยนะ
สุดท้ายเธอหนีออกมาได้เพราะว่ายอมทน ยอมทนขายบริการไปเรื่อยจนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง
ทีนี้หนีออกมาเลย แล้วเธอก็เลยให้ข้อมูลค่ะว่ากลุ่มที่เขาขายบริการ
ลูกค้าเป็นใครอะไรยังไงส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อบริการเป็นผู้ชายอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี
อืมเขาส่งรูปถ่ายให้ดูกันก่อนค่ะผ่านทางไลน์ดูตัวกันก่อน
ตั้งกลุ่มไลน์มาเพื่อซื้อขายบริการกันแบบโอ้โหชัดเจนเลยอะ ครับ
ต้องตรวจสอบขยายผลนะกลุ่มไลน์ซื้อขายบริการตรงนี้นะคะ
บอกว่าเสียใจมากนะที่มารู้จักกับแก๊งนี้
เรื่องมันบานปลายว่าเธอต้องยอมขายบริการจนเธอต้องมาโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้
ถ้าเลือกได้ถ้าย้อนเวลาไปได้เธอจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
รู้สึกเสียใจถ้าย้อนเวลาไปได้จะไม่เข้าไปยุ่งกับพวกเขาเลย
สี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณนี้ รวย ใช่เป็นพวกที่ชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะทางชุดสืบสวนก็เลยสอบปากคำเธอเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำด้วย ครับ
การค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาผลประโยชน์
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขยายผลค่ะก็ต้องขยายผลตามคำให้การของน้องผู้เสียหายแหละ
แล้วก็ต้องนำตัวคนกระทำความผิดมาลงโทษให้ได้นะคะ
แก๊งแล้วก็ทั้งในกลุ่มไลน์ใครเป็นสมาชิกในกลุ่มบ้าง
คือผมเชื่อว่าไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่แค่กลุ่มเดียว
หรือว่าไม่ได้มีแค่น้องคนนี้ที่เจอแบบนี้อยู่คนเดียวอืม
ยังมีอีกเยอะและที่สำคัญก็คือมันจะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าไม่มีคนซื้อบริการ แล้วดูจากรายชื่อที่น้องบอก
อายุประมาณสามสิบถึงหกสิบคือมีอายุแล้วโตแล้วแก่แล้วทั้งนั้น
ค่ะคือไอ้พวกเท่าตันหากลับพวกนี้เนี่ยมันก็รู้ว่าอ่าเนี่ยกลุ่มพวกเนี้ย

ค่ะหลายครั้งค่ะที่เราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้
ต้องเป็นเด็กเท่านั้นอะไรเท่านั้นอะไรแบบนี้มันมีนะคะ